คุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง ทุเรียนวันนี้คุณได้กินกี่ลูกแล้ว ค่ะ
ตีห้าขนาดนี้ยังไม่ได้กินสักลูกยังไม่ได้กินสักภูสักเม็ดเลยค่ะ
ตั้งแต่มีทุเรียนออกมาจำหน่ายได้กินเยอะหรือยัง บ้างนะฮะ บ้าง ได้กินบ้างฮะ
ผมสองภู เอ้า โอ้ยผมเนี่ยยังไม่ได้กินเลย
จะลองดูนะครับไปลองสองสามวันไปต่อคิวไปดูนั่นดูนี่โอ้ย
คนเยอะ ทุเรียนเริ่มขาดตลาดเขาว่างั้นนะครับ คนเยอะฮะเอาเหรอฮะ ค่ะ
แบบนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมและที่สำคัญครับ
ทุเรียนที่ออตกร้านน้องนิดระยองเนี่ย
เขาบอกว่าต้องต่อคิวต้องบัตรคิวต้องมีบัตรคิว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้นี่คือให้ชิมเหรอ นี่ลองชิมดู นี่ครับนี่จุดนี้เอง
อยู่ใกล้นี่เองคือร้านนี้เห็นเขาลงในโซเชียลเหมือนกันว่า
โอ้โหคนต่อแถวยาวเลยอะ ครับ นี่แหละครับ
ลองดูลองดูเสร็จปั๊บนะครับบอกว่าคอทุเรียนนะครับ
ถ้าไปต่างจังหวัดไม่ได้ไประยองไปโซนนั้นไม่ได้
ไปที่นี่ครับน้องนิดเขาบอกว่าอยู่กอตก.
เพราะทุเรียนนะฮะบอกได้คำเดียวว่านี่ดูภูนะฮะ
โอ้ภูใหญ่ฮะเหลืองสวยเลยแต่ว่าจริงออตกเนี่ย
มีหลายร้านนะ ที่เขาจำหน่ายทุเรียนนะครับ ใช่
ใช่น้องนิระยองนะครับที่ขายอยู่จุดนี้นะครับ
บอกว่าต่อแถวเข้าคิวรอซื้อทุเรียนหมอนทอง
กิโลกรัมละสามพันบาท เนื้อทุเรียนก้านยาว
กิโลกรัมละ สี่พัน บาท โอ้โห นี่ฮะแบบนี้เลยนะครับ
สุดท้ายครับน้องนิรยองบอกว่าขายอยู่ในนี้
อยู่ตลาดองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรือว่าออตกนะครับ
คนซื้อมาก็อยากชิมว่าทุเรียนที่ร้านราคาสูง
รสชาติยังไงครับทุกคนก็เลยไปกัน
สุดท้ายก็ต้องมีบัตรคิวเพราะว่าคนเยอะมากนะครับ
เจ้าของร้านบอกว่าที่นี่เด็ด
เจ้าของร้านบอกไม่รู้จะทำยังไงก็เลยแจกบัตรคิว
ครับ คุณพุทธชาติลาภพรมเออลาภผลนะครับ
เจ้าของร้านทุเรียนน้องนิดระยองก็เปิดเผยว่าตั้งแต่ขายทุเรียนมา สามสิบ ปี
ปีนี้เป็นปีแรกที่ต้องทำบัตรคิวแจกให้กับลูกค้า
เนื่องจากว่าอาทิตย์ที่ผ่านมามีลูกค้ามาซื้อทุเรียนที่ร้านเป็นจำนวนมาก
และเริ่มจำไม่ได้ว่าใครมาก่อนมาหลัง
ซึ่งเคยมีลูกค้ามารอคิวยาวที่สุด สองร้อย คิว
ใช้เวลารอนานเจ็ดชั่วโมงลูกค้าก็ยังรอนะครับ

ลูกค้าก็อยากลองเพราะว่าว่าทำไมถึงโลละสามพัน
แตกต่างจากที่อื่นยังไงทำไมกินข้างนอกแล้ว

พอเขาลองมากินของพี่นิดเขาก็โอ้เพราะว่าของพี่นิดต้องสัมผัส
และลูกค้าที่มาหาพี่นิดมาซื้อพี่นิดเนี่ยมาทุกจังหวัดเลย
หนูมาจากเมืองนอกก็เยอะมากตอนนี้จ้ะ
เขาจะโทรมาหาพี่นิดก่อนแล้วก็มากันเต็ม
ที่หนูเห็นว่าสามสี่ร้อยคนมาจากเมืองนอกด้วย
เพราะว่าถ้าพี่นิดไม่จัดบัตรคิวเนี่ยมันจะเขาจะแย่งกันเอง
เจ้าของร้านบอกนะทำไมถึงแพงรู้ไหม
เขาบอกว่าที่แพงเนี่ยครับเพราะว่าเป็นทุเรียนออร์แกนิค

หลาแพงนะครับสวนทุเรียนไร้สารพิษ

ทุกอย่างมาจากธรรมชาติล้วนนะครับ
ตั้งแต่กระบวนการปลูกจนถึงการเก็บเกี่ยว
โดยจะให้ลูกค้าชิมทุเรียนจนกว่าจะได้เนื้อทุเรียนที่ถูกใจ
ขณะที่ลูกค้าส่วนใหญ่ยอมจ่ายเงินหลักหมื่นบาท

เพราะคิดว่าคุ้มค่ากับการจ่ายไป
เหลืองอลามหมอนทองนะครับก้านยาวด้วย
ดูแล้วนะครับก็อยากไปเยี่ยมไปหาไปขอบัตรคิวเหมือนกันนะ
บางคนบอกว่าดูต้องควักเงินหลักร้อยหลักพัน

ฉันจะพาไปควักน้อยเผื่อใครที่มีงบน้อย แต่อร่อย

ต้องเดี๋ยวพาไปนะคะที่นี่เลยค่ะที่บ้านชากใหญ่ที่เมืองระยอง
ร้านนี้แหละคุณผู้ชมเป็นแผงขายผลไม้อยู่ที่หมู่หกบ้านชากใหญ่ที่ตำบลเชิงเนิน

เจ้าของบ้านเนี่ยเขาเปิดเป็นร้านขายของชำขายผลไม้อยู่ริมถนนในหมู่บ้านเลย
นี่แหละคือนางสาวธัญลักษณ์รอดมาเป็นเจ้าของร้าน
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงหน้าผลไม้จะตั้งแผงขายทุเรียนด้วยนะ
ส่วนใหญ่ก็มีทั้งหมอนทองมีทั้งชะนีแล้วดูสิดูกุ๊กกิ๊กน่ารักมากเลยคุณสืบสกุล
คือเขาบอกว่าซื้อหมอนทองมากิโลกรัมละหนึ่งร้อยลูกหนึ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัม
ขายเนี่ยกิโลกรัมละ ร้อยยี่สิบ ส่วนนี้พูนเมื่อกี้ สี่สิบ บาทเอง
ใช่ก็ถึงบอกไงบอกว่าคือบางคนมีเงินไม่พอจะซื้อไปทั้งลูกเขากินไม่หมด
ก็เลยคุยกับคุณป้าว่าป้าเอาไงดีเรามาแบ่งขายแบบเป็นภูดูไหม
แกะออกเป็นภูแล้วแต่ละภูเนี่ยมันก็อาจจะมีเม็ดหนึ่งบ้างสองเม็ดบ้าง
เอาแบบกระจุ๋มกระจิ๋มแล้วก็ตั้งราคาเริ่มต้น ยี่สิบห้า บาทแบบนี้
จนถึงราคาสูงสุดคือหนึ่งร้อยบาทขายแบบนี้ลูกค้ามากขึ้นนะ
ถามถึงกำไรกำไรเขาบอกว่าก็พอได้บ้างแหละดีกว่าขายเป็นลูก
ซึ่งเจ้าของไอเดียนี้ก็บอกอีกด้วยนะคะว่าการแบ่งขายเป็นภูเนี่ย

ให้เห็นเนื้อในคนที่ชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อได้เลย
แล้วแพ็คแบบเป็นเม็ดติดกับภูทุเรียนล่ะ

ลูกค้าเขาเห็นว่าเออซื้อก็สะดวกดี

กินไปไม่อร่อยหรือว่าทุเรียนอ่อน
เอามาคืนเอามาเปลี่ยนได้นะ จ๊ะ โอ้โ ห

แล้วถ้าเกิดว่าเม็ดไหนที่แกะมาแล้วขายไม่ได้มันเริ่มเละแล้วเนี่ยนะ
เขาก็บอกว่ามีบางคนมาซื้อทำเป็นน้ำกะทิทุเรียน

เพราะบางคนไม่อยากกินทั้งลูกอยากกินนิดเดียว

ข่าวเช้าไทยรัฐเล่าชัดดูสบายนะครับ